กลับมาออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นที่ตลาดลุงเพิ่มกันต่อนะคะ
ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ขายดิบขายดี
มีลูกค้ามาต่อแถวซื้อกันแบบไม่เว้นว่าง
ที่มาของการขายดีแบบนี้เป็นเพราะอะไรนั้น
เราไปเรียนดูเรื่องราวพร้อมกับคุณน็อตเลยจ้า

เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำสามรสนะครับ
เป็นร้านก๋วต้มยำเจ้าดังของตลาดลุงเพิ่มแห่งนี้นะครับ
ร้านเขาก็มีชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิศนุโลกคุณนาครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของก๋วยเตี๋ต้มยำพิศนุโลกจะเป็นอย่างไรครับ

ขอชื่อท่านว่าขอเป็นต้มยำพิศนุโลก วงเล็บคุณนาก็เลยเป็นเป็นของเรา ใช่ ใช่ค่ะเป็นสูตรของเราเอง อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาตรงนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิษณุโลก ก่อนหน้านี้คือเรา
ขายของที่พหลโยธินเพลส ขายอะไรอะ ใช่ เมื่อก่อนก็ขายขนมจีนขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรไปทั่ว ค่ะ คือร้านดังก็คือ มามาจับจับอ่าเอาอย่างผักบุ้งทอดกรอบเนี่ย พี่ก็จะเป็น อ่าฮะ แต่ก็มาสุดท้ายแล้วร้านดัง ร้านดัง อ่า

แล้วอยู่ที่ตลาดหลวงเพิ่มกี่ปีแล้วครับอ่าอยู่ตลาดลุงเพิ่มยี่สิบกว่าปีจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิศนุโลกของเราคืออะไร
ต้มยำพิศนุโลกคือซี่โครงหมูไข่ต้มยางมะตูมแล้วหมูย่างเราเนี่ย
ก็จะเป็นหมูย่างหมักนมผักบุ้งทอดกรอบของทางร้านเราเนี่ย
ทอดตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ค่ะคุณน็อตต้องทานว่ากรอบ ค่ะ ครับ ตั้งแต่เมื่อคืน
มาขายตอนเช้าตอนนี้ อืม ค่ะใช่ค่ะ เราจะมีสูตรของเรานะคะ
ยังกรอบอยู่เลยอะ ไม่ น่าเชื่อ ค่ะใช่ค่ะ อันนี้จะ หยิบฟรีด้วยค่ะ
อันนี้หยิบฟรีด้วย หยิบฟรีด้วย
ละครับตอนนี้บุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูส่วนผสมของก๋วยเตี๋ต้มยำพิศนุโลก
สูตรของคุณนามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
มีอะไรบ้างจ๊ะก๋วยเตี๋ยวมันใส่อะไรบ้าง ส่วนผสมนะคะมีซี่โครงหมูค่ะ
อันนี้เราก็คือเป็นซี่โครงที่ได้จากการต้มน้ำซุป ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ค่ะ
ต้มอยู่กี่ชั่วโมงครับ อ่าตัวนี้นะฮะอะไรครับ ต้มประมาณสองชั่วโมงค่ะ
แล้วก็เป็นเอ่อตับนะคะตับหมูค่ะ แล้วก็จะเป็นหมูย่างค่ะ ตับหมูนะฮะ
หมูย่างที่เราเอ่อหมักด้วยนมสด โทษนะฮะโอ้โหนี่
นุ่มแล้วก็หอม เนอะนุ่มจริงจริงเพราะหมักด้วยสมอะ ต่อครับค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็เป็นลูกรอกค่ะ
ต้มยำพิสุโลกเราจะมีไข่ ต้องมีไข่ยางมะตูมด้วยค่ะ ต้องมีไข่ด้วยเป็นไข่เป็ด
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะอ่าเริ่มแรกเลยเราจะใช้น้ำตาลตะโนดนะคะ ยางมะตูมนะฮะ แล้วก็มาดูส่วนผสมอื่นอื่น
ที่เราไปเคี่ยวแล้วค่ะ น้ำตาลตะโนดเนี่ยมันจะหอม ทำไมต้องน้ำตาลตะโนดก่อน
แล้วทานมันไม่หวานมาก ใช่ มันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
ไม่หวานโดด ไม่หวานโดดใช่ค่ะจะนุ่มนุ่มค่ะใช่
แล้วก็จะมีหมูสับ มะนาวน้ำมะนาวแท้นะคะทางร้านนะคะ มะนาวน้ำมะนาว
บอกมะนาวที่นี่นี่สั่งมะนาวทีหนึ่ง พันลูก ทีหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอะสามพันลูก
สามพันลูก แสดงให้เห็นได้ว่าใช้มะนาวสดมะนาวแท้จริงๆ ค่ะ
เยอะจริงจริงเยอะจริงจริงค่ะนะครับผมแล้วก็มีน้ำปลาอย่างดีแล้วก็พริกอย่างดีค่ะ
พริกนี้เราก็ทำเองนะคะ คั่วเองแล้วก็ถั่วคั่วเอง พริกคั่วเอง
ผักกาดสับหวานวันนี้ผักกาดสับหวานแล้วก็กระเทียมเจียวกาก
เทียมเจียวกากหมูมาดูในส่วนของน้ำซุปกันบ้างดีกว่า ค่ะได้
ซุปของพี่นานี่ใส่อะไรบ้างครับ น้ำซุปของเรานี่ก็จะใส่น้ำตาลกรวดกระเทียมดอง อืม
รากผักชีหัวไชเท้า ค่ะแต่ชูรสเราไม่ได้ใส่เพราะว่ามันเป็นด้วยการหวานของกระดูกหมูที่เราต้มแล้วค่ะใช่ค่ะ ครับ
ร้านเราเนี่ยจะไม่มีการเติมน้ำเปล่าค่ะ
เราจะแพ็คใส่กระติกมาจากที่โรงงานก๋วยเตี๋ยวเราเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าเรามีโรงงานเรามีทำโรงงานเรียบร้อย
การทำตรงนี้ เส้นอะไร เส้นบะหมี่กรอบ ถึงจะมาที่นี่ เส้นบะหมี่กรอบค่ะ
อันนี้เป็นเส้นยอดนิยมของที่ร้าน เอาล่ะวันนี้ขอลองแล้วกันเป็นเส้นบะหมี่กรอบ ยอดนิยมทางร้านค่ะ ค่ะ
ต้มยำพิศนุโลก คุณนา โอเคเดี๋ยวไปลองนอกนะครับ ค่ะ ได้ค่ะ
เรียกได้ว่าท็อปปิ้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำของคุณนามาแบบจัดเต็มแน่นๆเลยล่ะค่ะ

วิธีการทำก็คัดสรรมาอย่างดีอีกด้วยอย่างตัวหมูย่างที่ว่าอร่อย
เคล็ดลับของคุณนาก็อยู่ที่เลือกใช้ส่วนสันคอเท่านั้นมาหมักกับนมสดและเครื่องเทศอย่างพริกไทย
นำเข้าตู้เย็นแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนจะนำมาย่างก็จะได้หมูย่างที่มีกลิ่นหอมเนื้อนุ่มละมุนลิ้น
ส่วนลูกรอกแบบโบราณนี้นะคะก็ทำขึ้นเองลูกชิ้นก็ทำเอง
ไปหาโต๊ะว่างๆนั่งทานไปคุยไปกันต่อแล้วกันจ้า
เอาละครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิศนุโลกคุณนานะครับก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ
โอ้โหนี่เราต้องเป็นหมี่กรอบด้วยใช่ไหม อันนี้จะเป็นเมนูเด็ดของทางร้าน ใช่ค่ะ
ต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมครับพี่นาครับ ค่ะลองชิมดูก่อนนะคะ
ถ้าไม่ถูกใจปรุงเพิ่มได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไม่ค่อยปรุงแล้ว
ใช่สิอร่อยอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้วนะฮะ นี่ ค่ะ
อืมอย่างหนึ่งชัดเจนเลยพี่นา มะนาว มันเปรี้ยวมะนาวแล้วมันคือมะนาวสดมะนาวแท้จริงๆ ค่ะ ใช่
มันสัมผัสได้เลยว่าเป็นก็เป็นมะนาวแท้แท้แล้วมันก็เปรี้ยวแล้วมันก็หวานตามอย่างนี้นะฮะ โอ้โหนี่แล้วเครื่องที่ให้เนี่ยคือให้แบบเต็มเต็มจริงนะ
อย่างนี้ชามเท่าไหร่อะพี่นา อืม อืมอืมอืม อ่าอย่างนี้ชามละหกห้าค่ะ หกสิบห้าบาทค่ะ แพง
คะ งั้นแทนให้เครื่องแบบนี้ การกินกินเส้นกรอบมันก็อร่อยไปอีกแบบนะ ค่ะ ค่ะ
จริงแล้วมันประวัติเนี้ยมันคือพี่ชอบเป็นคนชอบทานราดหน้าหมี่กรอบ อืม
ก็เลยเอ๊ะมันน่าจะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ ก็เลยลองลองดู มันก็เป็นเป็นเมนูที่แปลกอีกอย่าง
มันแปลกดีเพราะว่าสัมผัสของเส้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเส้นบะหมี่ทั่วไปมันก็จะนิ่มเหนียวอะไรไป ใช่
อันนี้มันจะแบบมันมีความหอมของการทอดแล้วมันหนึบหนึบกรึบ ของเรานี่บะหมี่กรอบนี่เราจะวันต่อวันนะคะ
เราจะไม่ทอดครั้งคือทอดวันต่อวันมาขาย ของใหม่หมดทุกอย่าง คือของใหม่หมดเลยของใหม่หมดเลย
พวกนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันค่ะเหมือนกันหมดไม่พอด้วยค่ะ ไม่พอนะแต่ละวันวันหนึ่งทอดสักกิโลของฟรีนะผมก็อยากได้นะ
ปัจจุบันร้านก๋วยเตี๋ต้มยำพิศนุโลกก็อยู่ที่ตลาดลุงเพิ่ม ใช่ค่ะ
มีอยู่สาขาเดียวตอนนี้ แต่ว่าที่งานยุ่งเนี่ยก็คือรับงานจัดงานนอกสถานที่ ตอนนี้ค่ะ
แล้วไปไปยังไงพี่อ่า เป็นร้านอย่างเงี้ออกซุ้มไงค่ะ
แล้วเราก็มีรถรถอยู่สี่คันสำหรับวิ่งงานนอก
มีโลโก้ก๋วยเตี๋ยวติดเต็มรถค่ะ ก็จะวิ่งไปทั้งรถไปทั้งคน
ไปจัดให้ ไปจัดข้างบนจัดให้เลยค่ะเป็นร้านเป็นซุ้มๆออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างนี้
ขั้นต่ำต้องสั่งกี่ร้อยขั้นต่ำสองร้อยที่ค่ะ
สองที่ไปเลย เคยแบบขายเยอะสุดเวลาออกงานเนี่ย ค่ะไปเลย
กี่พันชาม อันนี้คืองานระดับใหญ่ สองพันชามก็มีค่ะ
ระดับใหญ่งานแต่งงาน อาจจะเป็นงานแต่งงานที่แบบมีลูกค้าเยอะเยอะ
มีแขกมางานเยอะเยอะใช่โอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่าจัดงานนี้ก็ยุ่งวุ่นวายนะ
แต่ร้านก็ต้องมีไว้เพื่อให้คนทั่วไปสามารถมาทานได้ด้วย
เอางี้อยากจะติดต่อไปจัดร้านอะติดต่อไง ค่ะ ถ้าเข้าไปดูใน Facebook นะคะ
พิมพ์ว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิสุโลกคุณนาค่ะ อันนี้ก็เข้าไปดูใน Facebook ได้
ติดต่องานตรงนั้นได้หมดเลย ได้หมดเลยค่ะ เนี่ยผมจะบอกว่ามาตรฐานทุกอย่างเนี่ยจะเท่าเทียมกันทุกชาม
เพราะว่าเรามีโรงงานของเราเอง ใช่ไหมโรงงานทำอะไรบ้าง ใช่ใช่
ก็จะมีโรงงานผลิตก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวหมูแดงคือเวลาออกงานนอกเนี่ย
ไม่ได้มีแค่นี้เรามีทั้งข้าวมันไก่มีข้าวหน้าเป็ดมีข้าวต้มปลาเก่า
นี่ไม่แบ่งให้ใครขายเลยนะขายคนเดียวเลยนะ อะ ค่ะนิดนึงนิดนึง
ใครสนใจอยากชวนพี่นาไปออกงาน

สวัสดีค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าแซ่บตั้งแต่รสชาติก๋วยเตี๋ยว

ไม่ใช่แค่สวยแต่ยังใจดีอีกด้วยจ้า
แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องคนไหนยังไม่เคยมาทาน
ก็แนะนำให้มาตามรอยกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิศนุโลกคุณนา

จะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น

หรือคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะติดต่อให้คุณนา

ก็ยินดีมากมากเจ้าค่ะ
ส่วนช่วงหน้ายังมีขนมจีนหมูย่างจากเมืองโฮจิมิน

อดใจรอสักครู่แล้วมาเจอกันพร้อมน้องได้เลย